พูดถึงเรื่องของเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
คุณผู้ชม สิบสาม ล้านจุดสี่คนเนี่ยจะได้รับเงิน
เห็นบอกว่าจบปิดโครงการเลยคือสิบเจ็ดพฤษภาคม
แต่คุณลุงวัยห้าสิบเก้าปีที่ชนบุรีคนหนึ่งค่ะ
แกบอกว่าแกก็อยากได้เงินห้าพันบาทเพราะแกก็เดือดร้อน
แต่แกไม่ได้น้อยใจกินเหล้าย้อมใจ
แล้วปีนขึ้นไปบนเสาอากาศคุณคะบนเสาไฟฟ้านะคะ
แล้วก็พยายามที่จะเหมือนตะโกนลงมาค่ะ
ตัดเพาะน้อยใจรัฐบาลโอ้ยน้อยใจยังไงนะคะ

คุณผู้ชมนี่เป็นภาพจากภาคพื้นอากาศนะคะ

สุดท้ายเกลี้ยกล่อมแล้วลงมานะคะ
ใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อมราวสักสามสิบนาทีค่ะ
ชาวบ้านเอ่ยเจ้าหน้าที่เอ่ยก็ต้องเกลี้ยกล่อมคุณลุงท่านนี้
ปีคุณลุงภัยบูลวิเศษศรีค่ะ
คือแกอยู่ในสภาพคือมืนเมาด้วยนี่

ลงมาก็ทุลักทุเลพอสมควรแล้วค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเราก็ถามต่อว่า
เอ๊ะคุณลุงคุณลุงเนี่ยปีนขึ้นไปทำไม

เฮ้ย

มันแค่
คนไม่มีความรู้เนอะ

เขาได้
ได้แล้วมา

คุณลุงบอกว่าเป็นเพราะผมขับเรือ

ภัยบูลเนี่ยแกมีอาชีพขับเรือไงแก
กินเหล้าย้อมใจปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือปากซอยเฉลิมพระเกียรติเก้าแยกสอง
หน้าสำนักสงฆ์หนองอ้อพัทยากลางตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงนะคะ
ทีนี้ก็เป็นความเดือดร้อนนะคะหลังจากที่ลงมาได้แล้วนะคะ
ล่าสุดตำรวจสพเมืองพัทยาก็ประสานให้ญาติมารับตัวกลับไปแล้ว
เห็นบอกว่าตำรวจโรงพักเมืองพัทยารวบรวมเงินกันจำนวนหนึ่งนะ
ให้ลุงด้วยนะคะเอาไปประทังชีวิตก่อนต่อลมหายใจไปก่อนนะคะ
คุณลุงอาจจะเย็นนะ สู้นะคะ